ในช่วงแรกของไทยรัฐนิวโชว์ค่ำคืนนี้ตามกันต่อหน่อยเรื่องของประเด็น
ขบวนการค้ามนุษย์ที่เกิดขึ้นที่แม่ฮ่องสอนและมีชื่อของตำรวจ
เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
ตอนนี้เลยสั่งขยายผลค่ะเตรียมที่จะจับกลุ่มแก๊งค้ามนุษย์ที่แม่ฮ่องสอน
ดำเนินคดีนะคะส่วนทางด้านของในดาบตำรวจที่ถูกกล่าวหาว่า
มีการบังคับเด็กหญิงให้ไปค้าประเวณีนั้นก็มีคำสั่งย้ายไปช่วยราชการ
นอกพื้นที่แล้วพร้อมกับตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยด้วยค่ะ
พลตำรวจโทพูนทรัพย์ประเสริฐศักดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า
แถลงถึงความคืบหน้าจากกรณีที่มีผู้ปกครองเด็กหญิงคนหนึ่งนะคะ
ที่เข้าร้องเรียนไปยังเพจแหม่มโพดำแล้วก็สื่อสังคมออนไลน์
บอกว่าลูกสาวตัวเองตกเป็นเหยื่อแก๊งค้ามนุษย์ในจังหวัดแม่ห้องศร
หนึ่งในนั้นเนี่ยมีนายดาบตำรวจที่เข้าไปร่วมขบวนการด้วย
ยืนยันนะคะว่าเรื่องนี้ไม่ได้นิ่งนอนใจ
สั่งการให้พลตำรวจตรีปรีชาวิมลชัยจิต
ผู้บังคับการสถานีตำรวจภูทรจังหวัดแม่ห้องศรไปตรวจสอบ

กำชับว่ายังไง ก็ ต้องให้ความเป็น ธรรมกับทุกฝ่ายแต่ ยังมีการ
และทางสารวัตรสอบสวนก็เสนอให้อายการ
พิจารณาส่งฟ้องต่อสารจังหวัดแม่ฮ่องสอน
แต่ทางพนักงานอายการมีหนังสือสั่งการลงมา

แล้วก็ในดาบตำรวจที่ถูกกล่าวอ้างอิงถึงด้วยนะคะ
รวมทั้งพยานที่เกี่ยวข้องอีกหลายปาก
ตอนนี้ค่ะก็ถือว่าสอบสวนไปบ้างแล้ว
ส่วนในดาบตำรวจรวมถึงตำรวจนายอื่นๆอีกสามนายที่ถูกกล่าวหา
ได้มีคำสั่งย้ายให้ไปช่วยราชการนอกพื้นที่
และตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยแล้ว

มีการนำเด็กเข้าไปขายบริการให้กับกลุ่มนักการเมือง
บุคคลที่มีชื่อเสียงในจังหวัดแม่ห้องศร
ตอนนี้อยู่ระหว่างการขยายผล
พร้อมมอบหมายให้พลตำรวจตรีมนตรีสัมบุญนานนท์

ที่รับผิดชอบดูแลคดีค้ามนุษย์

ส่วนที่มีการออกสื่อนะคะว่าสมาชิกของกลุ่มค้ามนุษย์กลุ่มนี้
จะมีรอยสักเป็นนกฮูกน้ำเพียงดินไว้ที่หน้าอก และมีกระบวนการนำเหยื่อเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ก็สั่งการให้ตรวจสอบเรื่องนี้เช่นเดียวกันค่ะ เราสามารถขยายผ
บุคคลอีกเป็นสิบสิบคน ไม่ว่าจะเป็นระดับผอ ไม่ว่าจะเป็นระดับนักการเมืองท้องถิ่น
หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องเราจับหมด
ที่เชียงใหม่เราขยายจากเด็กอย่างเงี้ยได้ หกสิบสี่ คดี แล้วก็ไม่มีละเว้น
จะเป็นข้าราชการผู้ใหญ่จะเป็นผู้มีสภาพในสังคมอะไรต่างๆ
ถ้าหลักฐานถึงเราดำเนินคดีหมด
นอกจากนี้ค่ะทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า
ก็ยังได้กล่าวถึงประเด็นที่ทางผู้ปกครองของเด็กที่เสียหาย
มีหลักฐานว่าเป็นคลิปเสียงอ้างว่ามีตำรวจกลุ่มหนึ่ง
พาพยานไปข่มขู่ที่เซฟเฮาส์เพื่อไม่ให้มาเป็นพยานในคดีนี้
เบื้องต้นนั้นยังไม่ได้เห็นคลิปดังกล่าวนะคะ
ทางผู้ปกครองสามารถนำหลักฐานไปมอบให้กับตำรวจได้

จากการตรวจสอบพบว่าผู้เสียหายอายุ สิบเก้า ปี
ไม่ใช่เป็นเด็กตามที่ตกเป็นข่าวทางสังคมออนไลน์ค่ะ